สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อวาน
ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับนักวอเล็กบอลทีมชาติไทยนะครับ
ที่จะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ผู้หญิงของเราเคยเป็นแชมป์มาสองสมัยแล้วก็อยากจะคว้าแชมป์อีกสักครั้งหนึ่ง
ยุคที่มีการผลัดใบระหว่างผู้เล่นใหม่ที่กำลังเป็นดาวรุ่งขึ้นมา
แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่รักษาฟอร์มแล้วก็สร้างร่างกายได้ดีเยี่ยม
ภายใต้การคุมทีมของทางโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลนะครับ
มาพูดคุยกับทางปลื้มจิตแล้วก็นุสราไปแล้วรวมถึงทางโค้ชด่วน
วันนี้นะครับผมมีโอกาสพูดคุยกับสามดาวรุ่งนะครับ
ที่กำลังจะมาแทนที่รุ่นพี่แล้วก็กำลังโชว์ฟอร์มได้ดี
เฉพาะทาง พิมพิชยากกรำนะครับรวมถึงทางชัชชุออนมกศรี
ชัชชุออนเนี่ยล่าสุดนะครับทำคะแนนสูงสุดด้วยนะครับ
ในเกมเวิลกลางปีเป็นรองเพียงแค่ปลื้มจิตเท่านั้นนะครับ
ติดตามฟอร์มของพวกเธอสามคนรวมถึงอัชราพรคงยศด้วยนะครับ
กับการพูดคุยความพร้อมในการชิงแชมป์เอเชียที่ฟิลิปปินส์ครับ
ไงว่าแล้วเดี๋ยวผมแนะนำเองผมแนะนำเองไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะตื่น

พิมพิชยากกรำนะครับ อัชราพรคงยศ ชาชุอ่อนโมกศรี ค่ะ

เพราะถ้าผิดจะมีประเด็นนะครับโอเค
พูดคุยกันถึง ความเป็นกันเองในในทีมแล้วกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่น้องเนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจในการเล่นจากรุ่นพี่สมัยเป็นเด็ก
วิธีการช่วงแรกที่ที่เขาเข้ามาใช้วิธีการในการสนิทสนม
หรือว่าให้ความเป็นกันเองกับเราเขาทำยังไง
เอาตั้งแต่หลิมก่อน
ค่ะก็สำหรับตัวหนูนะคะก็เหมือนพี่เขาก็จะคอยบอกคอยสอนตลอดค่ะ
เขาเหมือนเขาก็จะบอกตลอดว่าให้เรากล้าเล่นกล้าเล่นเราให้เรามั่นใจในตัวเอง
แล้วเขาก็จะเหมือนชวนชวนเราเหมือนคุยแบบจะเหมือนจะจะไม่ให้เราคิดมากเกี่ยวกับฝ่ายตรงข้ามอะค่ะ
เพราะว่าเราก็เหมือนแบบเพิ่งขึ้นมาอะไรอย่างนี้
เพราะว่าพี่เขาก็กลัวเราเกรงกลัวเรากลัวทีมฝั่งตรงข้าม
จะประกบตัวต่อตัวไหมเหมือนกับบางคนจะต้องสนิทกับใครพิเศษตามตามตำแหน่งอย่างของบุ๋มบิ๋มเนี่ย
ถ้าเป็นรุ่นพี่ใครจะสนิทกับใครเป็นพิเศษ
ค่ะก็จะเจพี่พี่นุสลาค่ะ
พี่นุสลาก็จะบอกตลอดค่ะว่าเหมือนแบบแกต้องตีบอลอย่างนี้นะ
เหมือนเห็นบล็อกก็ต้องทำอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็พี่เขาจะบอกว่าเหมือนแบบถ้าลูกไหนที่แกตีไม่ได้อย่างนี้
แกก็บอกพี่มาเลยแบบแกจะเอายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าทั้งคือคือคุยทั้งในและนอกสนามเนี่ย

แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าพูดถึงบุ๋มบิ๋มพัฒนาไปเยี่ยมมาก
โดยเฉพาะในในเวิลด์กลางปีนี่ถือว่าสุดๆ

เพราะว่ามันพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดในเพื่อนรุ่นเดียวกัน
สิ่งหนึ่งที่ที่ทำให้คุณบิ๋มพัฒนาขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ย

อาจจะมีวิธีการเช่นทำสมาธิหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ

หนูรู้สึกว่าปีนี้หนูมีมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่ะ
จริงเห็นในคลิปเวลา ไปแข่งขันต่างแดน
หรือว่าเวลาที่ซ้อมเสร็จมันจะมีโจทย์บางโจท

เคยเห็นเขานำเป็นคนที่เต้นเก่งสุดในทีมไหม

นั่นมันคือสิ่งที่ทุกคนมองค่ะแต่ความเป็นจริงไม่ใช่
เออเพราะว่าพี่เคยเห็นเต้นเต้นครั้งหนึ่ง

อันนั้นคือจะเป็นจะเป็นสิ่งที่เขาจะเป็นเป็นคนนำเพื่อนๆเหรอ มันมันมันเป็น
ประเทศนี้ต้องเตรียมการแสดงการแสดงการแสดงอย่างนี้ค่ะ
แล้วทีมไทยก็เลยส่งชุดเด็กไปส่งแบบน้องไป
น้องก็เป็นคนนำเต้นโดเรมอนกัน
เหมือนเหมือนในงานงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ที่ต้องขึ้นไปทุกที ใช่ใช่ ใช่
ก็กลายเป็นโดเรมอนติดตัวบิ่มมา มีอะไรเพิ่มเติมไหมหลังจากโดเรมอนแล้ว
Cover เกาหลี จู กับเพลงเพลงเพลงงูค่ะ เอาเหรอ

เตรียมไว้แล้วใช่ไหม จะจะจะโชว์ตรงนี้ได้ไหมหรือว่าจะไว้โชว์ที่นู่นก็

เพียวก็ถือว่าจริงก็ขึ้นขึ้นมาก่อน

จริงอยู่ในฟอร์มอยู่แล้วซึ่งหลายคนก็คาดหวังว่า
เรื่องของตำแหน่งตัวตีเนี่ย
คือทางรุ่นพี่ก็จะรักษาสภาพร่างกายได้ดี

สิ่งหนึ่งที่พี่ด่วนให้วิธีคิดที่ค่อนข้างแตกต่าง

ที่เขาจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นของเราเป็นไงบ้าง
อาจารย์ด่วนเขาจะเป็นคนที่ให้โอกาสกับทุกคนค่ะ
ไม่ได้มองว่าเป็นพี่จะได้ลงก่อน

แต่เขาจะดูทั้งการซ้อมการอยู่
คือเขาดูทุกอย่างแล้วเขาก็เอามาพิจารณาในการลงเล่นอย่างนี้ค่ะ
อย่างสมมุติว่าน้องอาจสมมติสมมติว่าพี่เขาเจ็บ
แล้วน้องสามารถแสดงศักยภาพออกมา
เขาก็สามารถเขากล้าที่จะให้น้อง ทดแทนได้อย่างเงี้ยค่ะ อืมครับ
ใช่ค่ะมันทำให้แบบเรามีโอกาสได้อยู่ในสนามมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ยิ่งเราแสดงศักยภาพออกมาได้เขาก็ยิ่งมั่นใจในตัวเราค่ะ
เราก็สามารถทำหน้าที่แทนพี่เขาได้ในตรงนั้น
อาการบาดเจ็บดูตอนนี้หายหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็ดีขึ้นมาเยอะอยู่ค่ะจากช่วงแรกๆที่เจ็บ
แต่ก็ยังมีแบบเจ็บบ้างแบบบางจังหวะอย่างนี้ค่ะ
มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ถ้าถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นมากแล้ว

ไม่มีค่ะหัวใจแข็งแรงดี

น้องๆทุกคนก็จะมีโอกาสในการเล่นต่อเนื่องมาตั้งแต่ในช่วง
World Grand Prix อยู่แล้วอย่างเฉพาะฟอร์มของคนนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นพัฒนาการของทุกๆคนนะครับแฟนๆวอลเลย์บอลก็จะมีคอมเมนต์ค่ะ
ส่วนใหญ่เราสามคนเนี่ยคือโตมาในยุคของโซเชียลมีเดียให้ให้บีมเป็นเป็นตัวแทนในการในการตอบเลยกัน ส่วนใหญ่เราเราเล่นโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับในยุคนี้เนี่ยดังนั้นมันต้องเจอพวกข้อความทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
มีการมีการปรับตัวยังไงเพื่อเพื่อใช้ชีวิตอยู่กับอยู่กับสิ่งพวกนี้
สิ่งสร้างสรรค์เราเก็บไว้สิ่งที่ไม่ดีเรามีวิธีการจัดการยังไง
ก็คือถ้าถ้าเขาพูดไม่ดีเราก็เอามาปรับปรุงแก้ไข
เราก็มองตัวเองว่าเราเป็นเหมือนที่เขาพูดไหมอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เข้าใจในในคือแบบเวลาเราแข่งอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีความคาดหวังสูงอย่างหวังว่าเราต้องเล่นดีแบบเต็มฟอร์มของเรา
ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่เราเล่นไม่เต็มฟอร์มแล้วเขาผิดหวังเขาก็อาจจะ ว่า
แต่ถ้าเกิดถ้อยคำที่มันแรงเกินไปบางทีก็เลือกที่จะไม่ฟัง
แต่ถ้าอันไหนที่เขาเข้ามาเตือนด้วยความหวังดีด้วยคำพูดที่แบบโอเคอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลือกที่จะฟังแล้วก็เอาไปนำเอาไปปรับปรุงเอาไปแก้ไข
แต่ถ้าวันไหนที่เราเล่นดีแล้วยิ่งได้รับคำชม
เราก็จะแบบรู้สึกเอออย่างน้อยเขาก็เห็นความตั้งใจความพยายามที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะ
คนนี้ทักษะดี อาจ จะอาจจะ อาอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้น้อยไป ทักษะดี
ช่วงท้ายแล้วครับเวลาน้อยสักนิดหนึ่งให้ทั้งสามท่านฝากถึงรายการชิงแชมป์เอเชียหน่อยแล้วกัน

ให้เชียร์พวกเราใน การแข่งขัน
ชิงแชมป์เอเชียค่ะ แล้วก็ซีเกมนะคะ
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง

สองค่ะ เย้

ค่ะก็มันเป็นเป็นแมทที่สำคัญนะคะ

เพราะว่าพวกเราจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
จะพยายามเข้ารอบให้ลึกที่สุด
แล้วก็พยายามคว้าแชมป์มาฝากทุกคนค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ

พวกเราก็ต้องการกำลังใจ ครับ